ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่า
ใกล้กับรัชมังคลาเลยค่ะที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
ไปออกงานสามหนุ่มนะคะเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์เขานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่พี่แจ๊คเป็นญี่ปุ่นตอนนี้เป็นเกาหลีก็ได้

ก็แค่ว่าเออเป็นเพื่อนร่วมงานเฉย

ที่แบบว่ารู้จักสนิทกันผมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ลักษณะแบบว่าในเชิงจีบหรือชู้สาวไม่มีครับ
ค่ะ อันนี้จียอนก็บอกเลยนะคะว่า

ก็คือจริงเนี่ยบอยเอาจริงนะคะ
แต่ว่าถ้าแบบไปจงไปจีบเนี่ยไม่ค่อยนะคะ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปห้าปีหกปีที่แล้วคงจำได้นะคะ

ทักไลน์ไปเนี่ยค่ะคือนานมากกว่าจะตอบ

มาไหม นางบอกว่าจะมาอยู่นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม